เอาล่ะข่าวที่ทุกคนรอคอยอย่างที่โปรยกันเอาไว้
เดี๋ยวไปดูสีสันของการแข่งขันกีฬาสีกันหน่อยนะครับ
ของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณีสำนักชนประธานที่ สิบสอง ที่จังหวัดอ่างทอง
บรรยากาศในสนุกสนานเลยครับก็มีแข่งฟุตบงฟุตบอลกีฬาพื้นบ้านนะครับ
โดยมีนายธเนศบุญสุขผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณี
พร้อมด้วยข้าราชการพนักงานและลูกจ้างร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคักสนุกสนานเลยทีเดียว
สีสันก็เริ่มตั้งแต่กรรมการนี่เลยครับ สีเขียวมาเลยเสื้อ
ไหนกรรมการคะ ลายดอกอะนะคะ สีเมื่อสักครู่ ใช่
อันนี้ก็มีแข่งชักเกยอร์กันโอ้โหก็ดึงกันสนุกสนานเลยทีเดียวโอ้โห
ไลท์ไฮไลท์นี่ไปดูกันหน่อย เป็นการแข่งขัน เตะปี๊บ เตะปี๊บ ดังป้าบ
นี่เห็นไหมเตะกันไกลเลยทีเดียว

โอ้นี่ดีกว่าเชิ้ตชุดดำครับ
เอาไม่เป็นไรเมื่อสักครู่เป็นกรรมการ
ไปฟังกรรมการก่อนเอ๊ะทำไมเขาแต่งตัวแบบนี้

แล้วกรรมการก็มาลงแข่งเตะปี๊บด้วยไหมเนี่ย ใช่

นี่แหละการเตะปี๊บนี่คือไฮไลท์นะครับ

ไม่รู้เอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนกรรมการก็
ตัดสินว่าใครชนะใครเป็นยังไงแล้วกรรมการก็แข่งด้วย

สรุปแล้วทำไมถึงเตะไกลแบบนี้ล่ะครับพี่ครับ

จุดเมียเขียนคำว่าเมีย
อันนี้เขียนคำว่าโสดนะ

คนหนึ่งบอกว่ารักเมียอีกคนนึงบอกว่าโสด
เราจะได้ให้คนสาวรู้ไงว่า

แต่เขาบอกว่าคนที่ชนะคือคนที่เขียนว่า

ลงไปตรงปี๊บแล้วก็เลย เตะไกลเลยทีเดียว โอ้โฮ ค่ะ ดิฉันมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะให้ไกลมากๆกว่านี้แล้วชนะทุกคนเลย แปะรูปเลยค่ะ คือ ก็คือ แปะรูปภรรยาสุด
ที่รักเอาไว้แล้วเตะให้เต็มแรงเลยครับ เพราะว่าจะได้มีพลังมีกำลังใจ

ไม่เคยคิดเป็นอื่นเลยที่รักเอ้ยเตะ
ฉันว่ามันคงเก็บกฎแล้วล่ะอย่างนั้น
ถามมาว่าคุณชนะยังเตะปี๊บดังอยู่หรือเปล่า
ดังดัง ดังยังไง ดิฉันไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องเตะปี๊บ

เตะเสร็จแล้วเอามาครอบหัวไงเตะไม่ไกลอายจังเลย